มาดูต่อกันที่เรื่องไม่เป็นเรื่องกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับพี่ต้นหอมสกุลตลาเปิดตัวแฟนใหม่
แต่แฟนที่ว่าเนี่ยเป็นนุ่มที่ใครหลายต่อหลายคนก็กรี๊ดกันคอ
แทบแตกทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วก็มีการตัดต่อรูปเป็นปกติอยู่แล้ว

ใช่นี่แหละพี่ต้นหอมเขาก็ตัดต่อภาพตัวเอง
กับฮยอนบินหรือว่าสหายผู้กองที่กำลังครองใจแฟนชาวไทยอยู่ตอนนี้

คนที่แบบเข้าอกเข้าใจแห่กันมาคอมเมนต์เพียบเพราะว่าเรื่องนี้เขาดัง

หลายคนก็ชอบกันมากสำหรับสหายผู้กอง
แล้วก็ยังมีคนที่อาจจะไม่รู้
เข้ามาต่อว่าบอกว่าแม้ขาดผู้ชายไม่ได้เลยหรือไง

ขำมากค่ะไม่คิดเลยว่าภาพตัดต่อ

แล้วก็หาคนหาแต่หน้าตาดี

คือเรารู้สึกว่าการคอมเมนต์เยอะขนาดนั้น

มันก็จะถึงประโยคที่เขาเฉลยแล้วว่า

หรือว่ามันเหมาะสมกันมากนะ

สองถ้าเขาเลื่อนภาพไปดูหรืออ่านข่าว
เขาก็จะเห็นเลยว่าอ๋อนี่เป็นภาพตัดต่อ

ต่อภาพยังไงให้โดนด่า

ดูกี่ทีก็เห็นว่าตัดต่อได้ไม่เนียนเลย

ใช่ขนาดพลอยนะตัดต่ออย่างเนียนนะยังไม่โดนด่าเลย

หอมเขาอาจจะไม่ได้โดนโฟกัสมากสักเท่าไหร่นะ